ในยุคที่ร้านชาบูเปิดกันทุกซอกทุกซอยแบบนี้นะครับ
แต่ว่ามีร้านชาบูน้องใหม่ย่านสยาม
สร้างความแตกต่างจากคู่แข่งขันครับ

ในบรรยากาศห้องทดลองวิทยาศาสตร์
พร้อมกับให้ลูกค้าได้สร้างสรรค์รสชาติชาบู

ตามคุณกมลวรรณการีพัฒน์ไปชิมกันครับ ชั่วโมงนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะพามาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กันค่ะ อุปกรณ์หน้าตาคล้ายๆกับของที่ใช้ในห้องแลบนี้ เป็นอุปกรณ์ของร้านชาบูแลบ ร้านชาบูน้องใหม่ย่านสยามสแควร์ที่เพิ่งเปิดได้เพียง สี่ เดือน ไอเดียเก๋นำอาหารกับวิทยาศาสตร์มาผสาน
ได้อย่างลงตัว โดยเปิดโอกาสให้ลูกค้าได้สร้างสรรค์รสชาติชาบูในแบบของตัวเอง ด้วยการลองผิดลองถูก
เหมือนการทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะ

เมื่อร้อยปีพันปีหรือหมื่นปีที่แล้ว

เขาไม่ได้จะเอาสูตรมาจากที่ไหนครับ

ที่นี่ไม่ได้มีสูตรตายตัวนะครับ
เป็นชาบูที่เปิดให้คุณสร้างรสชาติ

สร้างชาบูในแบบของตัวเองได้ครับ
ซึ่งเราอยากให้ทุกคนได้ลองทดลอง

แล้วก็น้ำซุปเนี่ยจริงมันไม่ตายตัว
ก็อยากให้ทุกคนสร้างรสชาติของตัวเอง

เผื่อวันหลังแวะมาแล้วก็ได้มาลองทำว่าสูตรของเราอร่อยไหม

จริงๆทุกอย่างที่นี่ปรุงได้หมดเลยนะครับครับ

โอ้โหบรรยากาศร้านเหมือนห้องแล็บทดลอง
ที่เราเคยเข้าตอนสมัยเรียนเลยค่ะ
เน้นโทนสีขาวสะอาดตา

ทุกคนจะมีหม้อส่วนตัว คล้ายกับเป็นหม้อทดลองวางอยู่ด้านหน้า หู ควันฉุยๆ หอมกลิ่นน้ำซุปตลบอบอวนไปทั่วทั้งร้านเลยล่ะค่ะ มาเริ่มทำการทดลองกันดีกว่า ทุกหม้อนะคะจะมีน้ำซุป
ไว้ให้ มาผสมเป็นน้ำซุป มีทั้งน้ำซุปหม่าล่าและน้ำซุปต้มแจ่ว หม้อนี้ลองน้ำซุปกิมจิ พร้อมใส่กิมจิเน้นๆ ว้าว น้ำเปลี่ยนสีเป็นสีส้มกำลังเดือดๆ แกว่งหมูไปมาให้พอสุก น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ส่วนหม้อนี้ใส่น้ำซุปสุกี้ยากิ ซุปสีดำ มีกลิ่นหอมของโชยุ ใส่ผักสดลงไปต้มให้เปื่อย เพิ่มความหวานดีๆ
หลังจากที่ปรุงน้ำซุปจนถูกใจแล้วนะคะ อีกเคล็ดลับความอร่อยค่ะ นั่นก็คือน้ำจิ้ม ซึ่งที่ร้านมีน้ำจิ้มให้เลือกอร่อยหลายแบบมากค่ะ
แต่ที่เป็นไฮไลท์ห้ามพลาดเลยนั่นก็คือไข่ลวกฟองนี้ที่ถูกต้มมาในอุณหภูมิ หกสิบสองจุดห้า องศาเซลเซียส ตอกออกมาแล้วนะคะ จะได้อารมณ์คล้ายๆกับไข่ออนเซ็นค่ะ
แล้วเรานะคะก็หยิบหมูที่ลวกสุกร้อนๆค่ะ มาจิ้มกับไข่ออนเซ็นแบบนี้ รสชาติที่ได้นะคะ หมูจะนุ่มแล้วก็ละลายในปากฟินสุดๆเลยค่ะ
ซูมใกล้ค่ะว่ามีน้ำจิ้มอะไรบ้าง

ปรุงกันจนมันมือทั้งน้ำจิ้มสุกี้
น้ำจิ้มงา น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มพรสื่อน้ำจิ้มตะไคร้

ชาบูแลบเลือกใช้เนื้อเกรดพรีเมียม
ลายสวยเน้นที่คุณภาพ
นำมาสไลด์ให้เห็นแบบสดเลยค่ะ
อย่างเนื้อวัวที่ใช้เป็นเนื้อวัวออสเตรเลีย
มีทั้งแบบมันน้อยและมันเยอะ

คือหมูสามชั้นและหมูสันคอแทรกมัน
อ้อมีไก่หมักซอสด้วย

เขาไม่จำกัดเวลาในการรับประทานนี่คะ
ทั้งหมดนี้สนนราคาอยู่ที่หัวละ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน